ดูคนโชคดีคนดวงเห็งคนดวงดีคนอะไรดี
โอ้โหคือไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรแล้วแหละ
แต่รู้ว่ารวยไปแล้ว
กลายเป็นเศรษฐีกลายเป็นเศรษฐีนีไปแล้ว
บรรยากาศเมื่อวานตอนที่ไปออกรางวัลคนเฮไหมล่ะ
เมื่อวานไม่ค่อยเฮเท่าไหร่นักนะฮะ

มันอาจจะไม่ได้มีเลขเด็ดเหมือนงวดที่ผ่านมา
แต่คนที่เฮกลายเป็นเศรษฐีใหม่วันนี้

มาบอกต่อว่าเป็นใครกันบ้างนะครับ
ไปดูเศรษฐีใหม่ที่จังหวัดนครปฐมกันก่อนนะครับ
เศรษฐีคู่ใหม่นี้เป็นชาวพม่านะครับ
ซึ่งก็ออกมาพบกับผู้สื่อข่าว
ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจราศีจับ

เราเคาะประตูเราเคาะประตูเรียกเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกโอ้โหดีใจสิฮะถามได้
นี่แปลว่าพอรู้ผลการออกรางวัล
ช่วงบ่ายเย็นปั๊บเนี่ยช่วงหัวค่ำเราไปเคาะเลยล่ะ
ใช่เขาไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แล้วก็ช่วงค่ำเราก็ไปเคาะประตู

ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันฝ่ายชายชื่อนายโซธร
อายุ สามสิบ ปี เป็นนุ่มโรงงานทอผ้า
ฝ่ายหญิงคือนางสาวชินมาวินอายุ สามสิบ ปีเท่ากันนะครับ
อาชีพเลี้ยงปลาสวยงามขาย
ทั้งคู่เช่าห้องอยู่ที่หมู่สามตำบลขุนแก้ว

ว่าในช่วงของเทศกาลวันออกพรรษา
ได้ไปไหว้พระวันเข้าพรรษาสินะ

ได้ไปไหว้พระขอพรขอโชคขอลาบ
ที่วัดไทยยาวาสอำเภอนครชัยศรี
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดนัดศาลพ่อแก่
สแก่ทอยที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เป็นเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์นะครับ

พอวันหวยออกลอตเตอรี่ออก

พอวันสลากินแบ่งรัฐบาลออก
พบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดีใจมากแล้วครับทั้งคู่บอกว่า

จะไปดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ตอนนี้ลำบากกันอยู่นะครับ

ญาติญาติเองก็ประสบปัญหาน้ำท่วม
พม่าเขาก็เจอเรื่องของภัยพิบัติเหมือนกันนะครับ

ทีนี้เราไปแสดงความยินดีกันต่อเลย
คุณครูที่อำนาจเจริญค่ะ

เพราะว่าพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีภายในข้ามวันข้ามคืนเลย
ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบ

ซึ่งคุณครูคนนี้คือคุณครูสุกริตดิยา
เพศวงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
เป็นคุณครูโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาที่อำเภอชานุมาน
พอถูกรางวัลใหญ่รู้ว่าแบบฉันถูกแน่แล้วเนี่ย

ลงบันทึกประจำวันแจ้งความเอาไว้นะคะ
เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของฉันนะ
แล้วก็ถือกรรมสิทธิ์สลากินแบ่งแต่เพียงผู้เดียว
จะได้ไม่เกิดกรณีไหนอีกนะคะ เรื่องของลอตเตอรี่หายนั่นเองครับ

นางสาวเจริยาทองวิเศษชาวบ้านตำบลปฐุมอำเภอเมือง
คือเศรษฐีนีคนใหม่โชคก้อนใหญ่ลอยมาง่ายเลยนะครับ
ขณะที่ไปเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์เข้าพักในโรงแรมห้องหมายเลขสอง
พอรุ่งเช้าก็ได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็เอาเลขท้ายที่มีศูนย์สองนะฮะ
ตอนแรกหาซื้อ สองศูนย์สอง ตามเลขห้องของเขาเลยที่เข้าพัก
พอมันไม่มีสองศูนย์สองอ้าวมีเลขอะไรบ้างล่ะ
ก็ถามพ่อค้าแม่ค้าไปนะครับ
ปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าของแผงก็ยื่นหกศูนย์สองมาให้
ปรากฏว่าพอเอาสลากไปตรวจนะฮะ
ดวงเฮงสุดครับก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
กลายเป็นเศรษฐีนีคนต่อไปทันทีนะครับ
ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูเศรษฐีใหม่เมืองเลย
นายวินคำพาผงอายุหกสิบหกปี
อยู่ที่ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ

ใช่ค่ะก็เลยมาคนเดียวไม่ได้ไง
ต้องพาญาติมาด้วยมาแจ้งความที่สพภูเรือบอกว่า
นี้ผมเนี่ยถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสามใบนะ

คือเขาบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ย
ได้มาได้ยังไงลอตเตอรี่ทั้งสามใบ

อยู่ดีโชคมันเดินมาหาผมเอง

เพราะว่าแม่ค้าเดินมาเลย
แล้วก็เอาลอตเตอรี่สามใบใส่มือให้เลย
หมายเลขคือ สาม แปด หก หก เอ่อ สาม แปด หก หก ศูนย์ สอง นั่นเอง
แล้วเขาก็เลยบอกว่าก็รับไว้ซื้อไว้

ใช่ก็บอกแล้วไงว่าโชคมันเดินมาหาเอง
ทำไมไม่มีพ่อค้าแม่ค้าเดินมาหาผมแบบนี้บ้าง

ตอนนี้เรายังอยู่สตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ

มีคนดวงดีดวงเฮงถึงสามคน

มีเศรษฐีใหม่พร้อมกันเลยสามคน
ทั้งสามคนซื้อสลากกินแบ่งจากปั๊มปตทบางเลน
คนแรกก็คือนางสาวสิรินพาเสือขำนะครับ
อยู่บ้านหมู่เจ็ดตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้อง
เป็นลูกจ้างของอบตบางเลนนะครับ

คนขายแบ่งมาให้หนึ่งคู่
รู้สึกดีใจมากที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่าเธอจะขอทำงานที่อบตต่อไปนะ

เพราะว่าปัจจุบันอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่เปิดร้านขายของชำ

บางส่วนก็จะนำไปทำบุญนะครับ
งกันหรือไง ก็แบ่งที่ร้านเขาขอแบ่งว่าแบ่งไว้ชุดเนี้ยเพราะเราไม่อยากได้สามใบเพราะคนตังค์

ฝันไหม ไม่ได้ฝันอะไรนะแต่น้าเขาบอกว่าฝากเลข

เขาโทรบอกเมื่อเช้าว่าฝากให้เล่นหน่อยศูนย์สองสองศูนย์เผื่อจะมีโชคอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อเอาไว้
ผู้โชคดีอีกท่านชาวสุพรรณบุรีนะครับ
ก็คือคุณแสนสุขจูมัชชะนะครับ
ก็อยู่หมู่ห้าตำบลบางเลนอาชีพรับจ้างทั่วไป
คนขายขายให้ในราคา แปดสิบ บาทตรงตามกฎหมายกำหนดนะครับ
พอเห็นว่าใกล้เวลาจะออกรางวัลแล้ว

คงจะสบายขึ้นหลังจากนี้นะครับ

อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพี่มานะภาชีรัฐ
ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำงานเป็นลูกจ้างชมประธานประตูน้ำพระยาบุญลือ
คนขายก็แบ่งขายมาให้หนึ่งใบ
เมื่อทราบว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรู้สึกดีใจมากครับ
เพราะว่าเชื่อมั่นว่าขยันอดทนตั้งใจทำงาน
สักวันคงจะสบายนั่นคือความขยันนะครับ
หรือโชคดีมีโอกาสก็อาจจะสบายได้สักวันหนึ่ง
แม่ก็พึ่งเรื่องของโชคลาภด้วยเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วย
ส่วนนี้เอาลอตเตอรี่มาโชว์พร้อมกับใบบันทึก
ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วนะฮะ

แล้วก็มีรายงานว่าที่สะแก้วมีผู้โชคดี
อีกหนึ่งท่านเป็นหญิงวัยกลางคน
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปหกใบ

เออสามสิบล้านบาทนะครับ